คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ห้าแล้วนะครับที่นายอมรเทพเทศขันวัยสามสิบสองปี
หนุ่มอบตที่ศรีสะเกดหายตัวไปค่ะนะหายตัวไปที่พื้นพื้นอ่า
พื้นที่แถวนาแถวป่าแถวบ้านนะครับ ช่วยตามหาทุกวันนะครับ
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ยังไม่เจอนะฮะชีวิตเขาก็แหม ภรรยาก็ตั้งท้องอยู่
ใช่ค่ะใช่ไหมไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงในมุมของการค้นหาก็มุมหนึ่ง
แต่อีกมุมนึงเนี่ยเมื่อวานนี้มีชาวบ้านที่เข้าไปค้นหาเนี่ย
พื้นที่แถวนั้นมีต้นตะเคียนอยู่ แถวแถวสำนักสงฆ์ในพื้นที่ ค่ะ
เขาถ่ายภาพแถวแถวนั้นมาอืมพอกลับมาดูที่บ้านเอ้า
มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ต้นตะเคียน เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ
เขาบอกมีห้าจุดนะเอาจุดแรกก่อนนะชาวบ้านที่
หมู่บ้าน ที่ยี่สิบสองเนี่ยตำบลสโนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ถ่ายไว้เมื่อวานนะครับตอนไปช่วยหานายอมรเทพ
เป็นป่ากระปือปวงอยู่หลังสำนักสงฆ์บ้านโคกี่
กลางป่ามีต้นตะเคียนต้นใหญ่ถ่ายแล้วกลับมาบ้านมาดูเนี่ย
ผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวเราค่อยชี้จุดให้
เหมือนไม่เหมือนอย่างไรเดี๋ยวท่านรอดู
เอาวงกลมแดงภาพแรกภาพนี้
ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนคน
เหมือนหรือไม่เหมือนท่านลองค่อยดูนะครับ
ภาพที่สองในวงกลมแดงเขาบอกว่านี่คือศีรษะของคน
ก็เป็นไปได้เป็นกลมก็แล้วแต่คนมองอะใช่ไหม
ถ้ามองเป็นศีรษะคนก็มองได้ใบหน้าผมหน้าผากตาจมูก
ตรงนี้นะครับแต่แถวนี้คือต้นตะเคียนนะ
กลางป่ากระปือปวงที่นายอมรเทพเทศขันคาดว่าจะหายไปนะครับ
ภาพที่สาม ชาวบ้านบอกว่า ศีรษะกับทรงผมนี่ชัดมาก
เป็นศีรษะกับทรงผมชัดมากเดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับทุกผู้ชมครับ
ซูมให้ดูจะเหมือนผมสั้นคล้ายทรงผมผู้ชาย นะฮะ
มีหน้าผากตาสองข้างจมูกแล้วก็ปากด้วย
ภาพนี้จะดูชัดหน่อยนะครับตรงนี้นะแล้วแต่คนมองด้วยนะ
ผมเองผมก็มองไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่หรอก ผมก็มองไม่ค่อยชัด เออ มองไม่ชัด
ภาพที่สี่ชาวบ้านบอกว่าเหมือนใส่เสื้อแล้วมีตัวเลขเขียนไว้ด้วย
เราลองพยายามซูมเข้ามาดูนะครับจะเห็นเงาลางลางกลางภาพนั่นน่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเหมือนเสื้อที่มีตัวเลข เราก็ดูไม่ค่อยออกเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เหมือนกัน
อีกภาพหนึ่งฮะภาพที่ห้าชาวบ้านบอกว่าเห็นเป็นเงา เหมือนมีเงาอะไรบางอย่างบังอยู่
เราก็พยายามซูมดูมันก็ไม่มันก็เป็นดำลางไปหมดนะ
แต่เขาบอกว่าให้ลองเทียบกับภาพนายอมรเทพของจริงนะภาพของจริงเนี่ย
กับภาพที่ชาวบ้านถ่ายที่ต้นตะเคียนแล้วเหมือนกับมีเงาคนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูกันเองนะฮะมันจะเหมือนจะคล้ายกันไหมอ่า
มีภาพที่เทียบไหม ระหว่างตัวนายอมรเทพที่เป็นภาพถ่ายที่เขาเคยถ่ายเอาไว้
ตรงนี้นะครับก็ลองดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านเขาก็พยายามที่จะหาทุกวิถีทางนะครับ
ทีนี้ถ้าจะพูดถึงต้นตะเคียนต้นนี้แล้วชาวบ้านช่วยตามหานายอมรเทพ
แล้วถ่ายภาพมาได้แล้วเหมือนกับว่ามีใครสักคนอยู่ที่ต้นตะเคียนหรือเปล่าเนี่ย
ต้นนี้ท่านผู้ชมครับ อยู่หลังสำนักสงฆ์บ้านโคกี่นะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ มีหมอน้อยเป็นร่างทรงมาทำพิธี
หมอน้อยบอกว่านายอมรเทพยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่
แต่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาพาตัวไปเอาไปซ่อนเอาไว้
เพราะต้องการให้แต่งงานกับลูกสาว แล้วพอมาเจอภาพถ่ายภาพที่ชาวบ้านไปถ่ายแถวต้นตะเคียน
ถ้าไปเชื่อมโยงกัน ถ้าหากสิ่งที่เห็นในภาพคือนายอมรเทพจริง
เป็นไปได้ไหมว่าไปถูกซ่อนไว้ที่ต้นตะเคียนกลางป่ากระปือปวง
มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้ชาวบ้านก็คิดไปต่างนานานะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสทางคดีอะไรเพิ่ม
พบหลักฐานก็แค่รถจักรยานยนต์ของนายอมรเทพกับรองเท้าที่ถอดทิ้งเอาไว้
ยังหาตัวไม่เจอยังหาอะไรมากกว่านี้ไม่เจอเลย
ส่วนสายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงสาย มีร่างทรงมานะครับ
ช่วงสายวันนี้มีร่างทรงมาจากบ้านกระโงกนู่นน่ะ
อยู่ตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินนี่ฮะ
ร่างทรงมามาทำพิธีที่บ้านหนองคล้าบ้านภรรยาของนายอมรเทพ
ร่างทรงคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวไปดูนะ
เขาบอกว่าเหมือนกับมีนายมรเทพมาเข้าร่างนะ
หายใจไม่ออกเลยบอกหน่อยนะ ไปไปที่นี่แหละ เออเตาแล้วแน่เองเนี่ยเตาแล้วแน่เองเตาแล้วแน่เตาแล้วแน่
ผมไปแล้วครับผมไปแล้ว
ช่วยเด้อช่วยเด้อ

ไม่
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ แต่ก็เป็นในช่วงเวลาที่เขาก็กำลังกลุ้ม ค่ะ
กลุ้มใจพยายามหาทางออกทุกวิถีทางนะเพื่อให้เจอตัวคนที่หายร่าง
คนนี้เอาเป็นว่าเขาบอกว่า คนที่เขามาเข้าร่างอะไรเขาเนี่ยจะเป็นใครไม่รู้
บอกว่าเขาอยู่ในน้ำ ขอความช่วยเหลือบอกอยู่ในน้ำแต่ไม่ได้บอกว่า
อยู่ใต้น้ำตรงไหนนะครับก็เลยเป็นประเด็นใหม่อีกจากต้นตะเคียนกลางป่า
แล้วหลังสำนักสงฆ์เอามาในน้ำอีกค่ะถ้าไปดูเหตุการณ์เมื่อวานตอนที่
ชาวบ้านทำพิธีแต่งงานแก้เคล็ดให้กับนายมนเทพกับลูกสาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ
ท่านผู้ชมครับ มีการจัดงานที่ปากทางเข้าป่ากระปือปวง อันนี้คือร่างทรง
วันนี้นะเขาบอกอยู่ในน้ำหายใจไม่ออกให้ช่วยหน่อยแต่ไม่ดอกตรงไหน
แต่ถ้าร่างทรงคนก่อนเนี่ยบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่ามาจับไปให้แต่งงานกับลูกสาว
หมากสินสอดทองมั่นเอาเงินสดสองร้อยบาทข้าวปลาอาหาร
เด็กหญิงสองคนกับเด็กชายคนหนึ่งอาการแปลกตอนทำพิธีกรีดร้องออกมา
ไม่รู้สาเหตุบอกอยากได้พญานาคชาวบ้านต้องพาสามคนนี้ไปที่สำนักสงฆ์บ้านโคกี่
พระท่านก็เอาลูกแก้วมาให้เด็กถึงสงบ เด็กก็บอกว่าเห็นอะไรบางอย่างคล้ายพญานาค
ตอนทำพิธี เด็กชายก็ยกมือไหว้เด็กชายบอกถูกอะไรบางอย่างบังคับให้หันหน้าไปทางน้ำ
มองไปในน้ำเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนพญานาคครึ่งตัวแล้วก็กรีดร้องกันอะไรแบบนี้ฮะ
คุณผู้ชมคะส่วนที่เป็นน้ำในพื้นที่บ้านหนองคล้าบ้านสโหนและบ้านโคกี่ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ
คือส่วนใหญ่เป็นท้องนานะคะ มีป่าอยู่จุดเดียวคือป่ากระปือปวง รอบป่าก็คือมีลักษณะคล้ายเป็นเกาะ มีน้ำล้อมรอบอะค่ะ
คุณผู้ชมก็ไม่มั่นใจว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
กับที่ร่างทรงสุรินสื่อว่าช่วยด้วยอยู่ในน้ำเนี่ยค่ะ

คุณผู้ชมคะย้อนเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ

เป็นพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลสโหน
อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะที่อำเภอคุขุน
หายตัวออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็น ยี่สิบสอง กรกฎาคม
ขี่รถออกจากบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่ยี่สิบสองตำบลสโนอำเภอคุขัน

ชาวบ้านออกตามหาไปเจอรถจักรยานยนต์
จอดอยู่แบบซ่อนไว้ในพุ่มไม้นะคะลักษณะการจอดคล้ายกับไม่ต้องการให้คนเห็น
แล้วก็ไปเจอรองเท้าเป็นรองเท้ายางสีดำตกอยู่ข้างทางริมนาข้าว
เยื้องกับจุดที่เจอรถจักรยานยนต์ไปประมาณห้าสิบเมตร
อย่างเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือเบาะแสนะคะก็คือเจอรถจักรยานเจอรองเท้าแต่มือถือหาย
ครอบครัวทำทุกอย่างเพื่อตามหาตัวนายอมรเทพนะคะก็ภาวนาขอให้กลับมาอย่างปลอดภัย
ล่าสุด ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมาครอบครัวนายอมรเทพ
พร้อมด้วยนายแสงจันทร์เทศขันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสโหน
นำเครื่องเส้นไหว้มีไก่ต้มสามตัวค่ะมีกล้วยมีอ้อยมีขนมหวาน
ก็ไปเส้นไหว้สารตายายที่ทำการบริหารส่วนตำบลสโหนด้วยนะคะ ครับ
มาพึ่งพาอาศัยบารมีนำ ลูกน้องในอบตนี่มันหายบ่เห็นมาได้สี่หามือแล้ว
ก็อยากให้เจ้าจ้าเจ้ายายนี่ อันไปซอยปลดปล่อย
มันอยู่บนใดบนใดก็ให้พ่อให้เห็นซะ เออมันนี่มัน มาซ่าน ลูกน้องนายก
คิดฮอดบ้านคิดฮอดเฮือน ลูกเมียก็มีท้องอยู่ก็ให้ซอยแหน่เด้อ
ก็ไม่อยากให้นะ เราขอคืนค่ะ ขอคืน ไม่เห็นจะหล่อเลย เอาคืนเนาะ เชื่อไหมว่า
จี้ ยังมีชีวิตอยู่ไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายไม่ไม่เกิดอันตราย
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะถามว่าหลับไหมก็ ไม่ฝันนะตั้งแต่หายไปเนี่ยนะ
แกน่าจะคิดถึงอยู่เนอะแต่ว่ายังกลับไม่ได้อย่างนี้นะ
อาจจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ว่าใช่ไหม ใช่ เราจะ
วันยังไงอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ถ้ามีจริงถ้ามันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงก็ขอ ขอกลับคืนมา
เอามาคืนเนาะสงสารลูกเนาะใช่ค่ะ

แล้วตัวภรรยาเองก็ท้องอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพงทัศน์พิมพ์เรืองผู้กำกับสพขุขัน

ให้ดูเรื่องของการไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คือตำรวจไปดูแล้วก็เจอมีภาพหนึ่งอะค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าสำนักสงฆ์บ้านโคกี่
เห็นนายอมรเทพขี่รถจักรยานยนต์ผ่านนะคะ
ตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคมตอนสิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
เห็นภาพนั้นภาพเดียวแล้วก็ไม่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดกล้องไหนอะค่ะ
ก็ต้องไปคุยกับญาติไปคุยกับเพื่อนร่วมงานเพิ่ม
คือตัวนายอมรเทพก็ไม่เคยมีศัตรูไม่เคยขัดแย้งกับใคร
ก็ไม่น่าจะเป็นลักษณะของการถูกปองร้ายอะไรนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหาความเชื่อมโยงว่าการหายตัวไปของนายอมรเทพจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ